รายการสำคัญในรายการชิงแชมป์อาเซียนนะครับ

ไปติดตามอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าจับตามองนะครับ

หน้าเป้าที่กลับกลายเป็นอนาคตของทีมชาติไทย

ถือว่าเป็นนักฟุตซอลที่ถูกจับตามองว่า

เขาจะก้าวมาเป็นกำลังสำคัญของทีมโต๊ะเล็กทีมชาติไทย
ทดแทนรุ่นพี่ๆในทีมชาติ

เจ้าดะผ่านการเล่นฟุตซอลลีกมาตั้งแต่อายุ สิบห้า ปี
ก็ฉายแววจนมีชื่อติดทีมชาติไทยครั้งแรก
ที่มีอายุน้อยที่สุดเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้น

แต่สิ่งที่ได้คือประสบการณ์ที่ล้ำค่า
ช่วยให้เขาพัฒนาตัวเองให้แข็งแกร่ง

ผมก็ได้เล่นกับสโมสรสมุทรปราการนะครับ
แล้วก็เล่นมาเรื่อยครับ
แล้วก็จนทำให้ปิ๊กปอมครับ
กับปูปิ๊ดได้เห็นเห็นฟอร์มผมอะไรประมาณนี้ครับ

แล้วแบบเป็นตัวหลักขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ
ผมเข้ามาเพื่อจะเก็บเกี่ยวประสบการณ์มากกว่าครับ
แล้วก็มาอยู่ไม่นานก็ได้เรียกติดทีมชาติครับ
ตอนไปเวียดนามครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับ

ผลงานตอนนั้นก็ผมยังไม่โอเคกับผลงานนะครับ
เพราะว่าเพราะว่าเป็นเด็กด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
ยังไม่มีประสบการณ์ในการแข่งนานาชาติครับ
การกลับมาติดทีมชาติไทยอีกครั้งของเจ้าดะในตอนนี้
ทำให้เขามีความตั้งใจมุ่งมั่น

ทำให้ตัวเขาหวังจะโชว์ฟอร์มให้เข้าตากุญซือมิเกลโรดิโก
เพราะโอกาสในนามทีมชาติไทยที่มีชื่อติดทีมในครั้งนี้
จะเป็นเวทีที่ให้ทุกคนได้พิสูจน์ตัวเอง

ในการที่จะก้าวมาเป็นตัวหลักของทีมฟุตซอลไทยในอนาคต
ก็รายการนี้ครับผมก็เตรียมตัวครับ
ตั้งแต่อยู่ชลบุรีครับผมผมก็ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มากครับ
ผมว่าผมพร้อมแล้วในเวทีชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยครับ
ก็หวังครับเพราะว่าในต่อไปครับ
ผมก็ต้องผมมีความหวังที่จะดันตัวเองขึ้นมาครับ
แล้วก็จะมาติดชุดชุดทุกๆชุดครับไปเรื่อยๆครับ
ก็รายการนี้ครับผมจะขอ พาทีม
หรือให้ทีมเราไปได้แชมป์ครับ
สำหรับการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้
จะเป็นครั้งแรกของเจ้าดะพีรพัฒน์แก้ววิไล
ทำให้รายการนี้นั้นมีความสำคัญต่อตัวเขาเป็นอย่างมาก
เพราะผลงานในสนามจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า
เขาคือเพชรเม็ดงามที่รอวันแจ้งเกิด
ของวงการฟุตซอลไทยหรือไม่
เกริกชัยคุณโทข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน